รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ศึกลูกทุ่งสองอารมณ์ครับผม
เพลงหนึ่งอาวรคนรัก

ฉันไม่สน ฉันไม่แคร์ค่ะ

จะอะอะอะอะค่ะอะอะอะ ค่ะอะอะใจ จะขาดแล้วเออเออเออเออเออเออ เดี๋ยวนะลูก
ใจเหอะจะขาดแล้ว เอ่ย
แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคน
น้องบ่สนของพ่อสำนี

ขาดอย่างเดียวคือพูดไม่รู้เรื่องเท่านั้นน่ะ ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาด ร้องได้ยกกำลังซ่า
คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
ทิ้งห่างทีมสุภาพบุรุษสุดซ่าไปสองคะแนน
ทำให้ตอนนี้ทีมสุภาพบุรุษสุดซ่า
ต้องรวมใจทรงโชว์ที่มั่นใจที่สุดออกมาสู้

ส่งเจ้าแม่สายแดนซ์มาในเพลงลูกทุ่งอีสาน
ศึกครั้งนี้รับรองว่าเด็ดห้ามเปลี่ยนช่องนะครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขัน
ของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน
แล้ววันนี้นะคณะกรรมการทั้งสามท่านรออยู่แล้วครับ

เหลือรอบที่หนึ่งเนี่ยยกนี้เป็นยกที่เก้ายกสุดท้ายแล้วของรอบ
ตอนนี้คะแนนเป็นทางการดังนี้ครับ
สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่ห้าคะแนน
สุภาพบุรุษสุดซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่สามคะแนน
ยกที่เก้านะครับน้อง ตินานะครับเลือกเพลง บองเงินจักเม็ดนะครับ
ของพี่ตั๊กแตนนะครับผมทำไมถึงเลือกเพลงนี้นะครับน้องตินาครับ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้ท่านผู้ชมสนุกสนานค่ะ แล้วก็อาจจะโดนใจกรรมการได้ค่ะ
ส่วนน้องซีซ่านะครับเลือกเพลง ใจจะขาดนะครับของอาสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ ใจจะขาด
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับ เพราะว่ามันมีลูกคอเยอะครับ
ผมก็จะได้ใช้ลูกคอกับคิ้วครับเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เสน่ห์ครับ
โอเคครับผมเป็นกำลังใจให้ครับสองคนพร้อมกันหรือยังครับ

สตาร์
ในยกนี้นะครับจะเป็นศึกลูกทุ่งสองอารมณ์ครับผมครับผม
เพลงหนึ่งอาวรคนรักแล้วก็อีกเพลงหนึ่งฉันไม่สน

ทำไมลูกมันถึงใจจะขาดมันเป็นยังไง?
คือมันทำให้ผมมีเสน่ห์ตรงลูกคอครับ แล้วก็

วันนี้คิ้วเขาไม่ค่อยมีเขาเขียนมาเข้มหน่อย

เพลงบ่งึดจักเม็ด
มันไม่มี feeling feeling สุด โต่งเหลือเกิน

งนะขนาดว่าพี่ตั๊กกะแตนนะร้องเพลง
นะลูก ไหวนะ นี่ก็ไม่เบานะเนี่ย ไหวเหรอ
คอมันต้องให้มีมากกว่านี้นะครับ จริงอะ

เฮ้ยจริงเหรอ จริงผมสัมผัสได้

ปรับเสียงสูงขึ้นนิดนึง
เราร้องว่าใจจะขาดแล้วเอ้ย
ใจจะขาดแล้วเออ จะ

โอ้ ใจ จะขาดแล้ว โอ้ ย ย ครับ
ไหนเมื่อดวงจิตของสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ

ให้สอนเพชรคุยกันภาษาสอนเพชรสอนสุพรรณครับ
มาร้องเพลงใจ
ลูกโอ้ย มั่นใจไหม โอ้ย นะฮะ

คุณพ่อสอนเพชร ขอบคุณมากครับ

ไม่ใช่นะครับ แล้วสิอยากเล่นด้วย
แต่เพลงพี่ตั๊กกะแตนเนี่ยนะเพราะมันเป็นเพลงเร็วเนี่ย
ถ้าร้องด้วยเต้นด้วยถ้ากำลังไม่ดีนะ
ร้องไปด้วยเต้นไปด้วยจบเลยนะ จบเพลงลิเกเลิกกันเลยนะลูก ใช่ครับ

หอยบ่เงือจากแม่
นี่อาจจะจะเป็นลูกคอของจินตลา

นี่ก็คือครูของคุณตั๊กกะแตนเหมือนกันนะครับ

น้องฮักหลายจนสิตายแทนได้บ่เคย
เฮ็ดให้เสียใจว่าเคยเฮ็ดให้เจ็บ

ช้ำต้องเก็บไว้อยู่ในในลูกคอในคอในคอใน
กระเพาะ เอออย่างเงี้ยไม่ต้องเอาออกมาลูก

เป็นจากการเขย่าตัวเป็นเขย่าขาเอาลูกเก็บชะอะอะอะนี่ น้องหักหลายจนสิ

เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่ามาสอนเพชรลูกไป ใครจะ ขาดเนี่ยสอน
สอนเพชรแบบใช้ลูกคอเขย่าขา
จะขา อะเอาเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยดี

ช่วงหน้ามาดูผลกันว่าน้องซีซ่าจะทำได้ดีแค่ไหน

รอบที่หนึ่งยกที่เก้าเริ่ม

ก็เวอร์ชันสอนเพชรสอนสุพรรณเลยนะลูกเนาะ

แต่นี่ซีซ่ายังอนุรักษ์เอาไว้

มองหน้าต่างข้างบ้านเมื่
วานเขามีงานแต่งกัน
คนรวยแบงค์โอ้โอ้โอ้ยมาแย่งแฟนฉัน
วใจมันสั่นเหมือนใครมา
หันขัวใจ ใจจะขาดแล้ว
โอ้ โอ้โอ้โอ้โอ้

เหมือนมีใครเขียนตี มองอีกครั้งเห็นเขานั่งจูจี โอ้ย
ใครกันนี่ช้ำอย่างพี่มี
บ้างไหม ใจเออจะขาดแล้วเออ ใจเออจะขาดแล้วเออ
มองเขาดาบมาไฟนอน
กอดหมอนนึกแล้วนอน
หลับตา ตรงนั้นนวล
ตรงโน้นนิ่มตรงนี้ขา
โอ้ยใจจะบ้า
แล้วต่อมาอาจจะมีอะไร
ใจเออจะขาดแล้วเออ ใจเออจะขาดแล้วเออ
มอง

กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับตา
ใจจะบ้า แล้วต่อมาจะมีอะไร ใจ

อ๋อ อะไรอะ นั่ง ดูแบบนี้

ดีค่ะภูมิใจที่เขาแบบ

สอนเพชรครับ

จะต้องมีการเขย่าลูกคอให้เหมือนอาสอนเพชรคือ

มันเหมือนขยายภาพจากภาพจริงของอาสอนเพชร

คำว่าร้องในภาพที่ขยายใหญ่ขึ้นหมายความว่ายังไง
หมายความว่าเขาร้องเพื่อการแสดงเพื่อการ entertain
เพื่อการทำให้รู้สึกตลกสนุกขบขันอย่างนี้ครับลูก
แต่ว่าเวลาที่เราเอามาร้องประกวดจริงๆเนี่ยไอ้
สิ่งที่ผมทำไอ้พวกลูกคอไอ้พวกเขย่าอะไรแบบนี้
บางทีมันเกินจากตัวเพลง
จะขาดแล้ว เอ่ย เพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดมันเลยจะทำให้
ตัวที่ผมเอื้อนมันไม่ลงพอดีกับจังหวะเพลง

แค่ย่อไอ้ภาพขยายที่ซีซ่าทำได้อยู่แล้วอะครับ

แค่แยกว่าเวลาร้องจริงกับร้องเล่น

พี่ฝนจ๋า การตีโจทย์เพลงก็สำคัญนะครับ

ซึ่งเพลงนี้มันเศร้ามากอกหัก
เพราะว่าข้างบ้านเขาแต่งงานแล้วเป็นแฟนเรา
แล้วเราแอบฟังเขาเราได้ยินแล้วเราใจจะขาด
ซีซ่ามองมาหาพี่ฝนทีไร
พี่ฝนก็จะบอกว่าพี่ฝนเศร้าพี่ฝนเศร้า
แต่ซีซ่าก็ยังลอยหน้าลอยตา

เราเก็บไว้ใช้กับเพลงอย่างเช่นสมมุติสามสิบ
ยังแจ๋วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ซีซ่ามีตรงนี้ซีซ่าต้องเลือกใช้ให้ถูก
แล้วของที่เรามีอยู่มันถึงจะมีมูลค่า
แค่นี้เองครับซีซ่ามีหมดทุกอย่างแล้ว

เมื่อกี้ตอนท่อนไอ้ใจ จะขาดแล้วเอ
ที่เขาทำผมนึกถึงพี่แบงค์วงแคร์
อย่างไรครับเขาท่าแบบโอ๊ยนะครับ
คือน้ำเสียงหรือว่าอะไรที่พี่ไอซ์กับพี่ ฝนบอกครับ
ถูกต้องหมดเลยเหลือแค่นิดเดียวคือ

การเอื้อนแบบนี้หรืออะไรแบบนี้นะ
รับรองว่าใจจะขาดกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลย
แล้วอย่าลืมปลูกคิ้วให้พี่หอยด้วย

ฮะ ใจจะขาดแล้วเอ่ย
ใจจะขาดจริงๆเลยค่ะร้องนี่สุดยอดมากๆเลยค่ะ

เพราะว่าเพลงที่ตีนาเตรียมมาเนี่ยทั้งสนุกทั้งมันเลยค่ะ
แหมลูกคอลูกเอื้อนนี่กินขาดจริง
ช่วงหน้าน้องตินาจะมาในเพลงลูกทุ่งอินดี้

ช่วงหน้ามาชมกันต่อครับ
ก็แค่ผู้ชายหลายใจ
คบผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพ่อสำนี
พอร้องเพลงจบแล้วคุยกับตินาไม่รู้เรื่องนี่สิ

ใจจะขาดแล้วเออ ใจเออจะขา
และคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องตินานะครับ
ที่มากับเพลงบองเงินจักเม็ดนะครับผม
จะสนุกแค่ไหนไปชมกันเลยครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังบทเพลงบอกงึดจากเม็ดจากน้องตินา
ขอเสียงทางนี้หน่อยค่ะ ทางนี้ด้วยแล้วจ้าจ้าจ้า น้องฮัก

แล้วเป็นหยังคนที่บอกว่าฮักกันมัน
คือสร้างใจดำกระทำใจน้องคัก

น้องเหลียวเห็นยามใดมันต่ำใจตับตับ
แล้วเรื่องหยังน้องสิยอมจมปลัก
ใช้ชีวิตโสดให้มันคักคัก โลดเลว
แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคน
น้องบ่สนของพ่อสำนี
สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจ
ของจังสีหาอยู่ใส่กะมี
ตั้งแต่มือที่อายทิมป่าน้องก็อยากบอก
ว่าน้องสำบายใจดี
ก็แค่ผู้สายสัวสัวหลายใจแบบนี้
ที่หัวใจดวงนี้มันจืดแล้ว

บ่ต้องมาขอร้องขอความเห็นใจจากน้องให้อายกลับคืนไปซะไป
บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลา
ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคน น้องบ่สนของพ่อสำนี
สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจ ของจังสิหาอยู่ไสก็มี
ตั้งแต่มือที่อายทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้องสำบายใจดี
ก็แค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้โหยบ่งึดจักเม็ด
ขอเสียงอีกทีค่ะ ทางนี้หน่อยค่ะ จุจุจุ
บ่อยากเว้ากับคน
ใจร้ายคนบ่จริงใจมันเสียเวลา
ก็แค่ผู้ชายหลายใจคบผู้หญิงหลายคน
น้องบ่สนของพ่อสำนี
สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้สนใจของจัง
สิหาอยู่ใส่ก็มี ตั้งแต่เมื่อที่
อายทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้อง
สำบายใจเด้ ก็แค่ผู้ชาย
สัวสัวหลายใจแบบนี้ โห โหยก็แค่ผู้ชาย
หลายใจคบผู้หญิงหลายคน
น้องบะสนของพ่อสำเน
สิไปทางใดก็ไปน้องบ่ได้
สนใจของจังสีหา
อยู่ใส่ก็มี ตั้งแต่มือที่
ที่อ้ายทิมป่าน้องก็อยากบอกว่าน้อง
สำบายใจดี ก็แค่ผู้ชาย
สัวสัวหลายใจแบบนี้โอ้
บ่งึดจากเม็ด ขอบคุณค่ะ
ก็ร้องได้ดีมากเลยครับ ก็สนุกมากครับ

ไม่ใช่แต่แค่ท่านนะฮะข้างท่านก็ลุกเต้นไม่เบาเลยนะครับ
เหวี่ยงแขนเหวี่ยงขากันแบบว่าเต็มที่เหมือนกันนะฮะในตอนนี้
พี่ฝนเป็นไงบ้างครับ ผมงึดจักเม็ดโอ้โห
ไม่ธรรมดาเลยกับการตีโจทย์เพลงก็คือเหมือนเข้าใจเพลงเข้าใจมัน
แล้วก็ทำสีหน้าด้วยในบางคำที่จะต้องแบบในคำประชดแล้วหน้าตาก็ประชดด้วย
เสียงมันก็จะคือออกมามันก็จะอุ้มกันไป
เหมือนตินาอยู่ในเพลงตลอดเวลาเลยลูก
และทีนี้สิ่งที่พี่ฝนเป็นห่วงก็คือ
พอร้องเพลงจบแล้วคุยกับตินาไม่รู้เรื่องนี่สิ
แสดงก็คือแสดงแต่เวลาคุยเราก็ต้องคุยให้มันรู้เรื่องด้วย
เป็นศิลปินก็ต้องคุยรู้เรื่องรู้ไม่ใช่หนูก็แบบ
แล้วก็เหมือนหนูมาจากดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยลูก
หนูต้องพูดจาให้รู้เรื่องด้วยนะอันนี้จริงจังอันนี้จริงจัง
เดี๋ยวมันจะติดลูกบุคลิกนี้มันจะติดเดี๋ยวมันจะไม่ดีถ้าเกิดว่าเราจะต้องเป็นศิลปิน
เพราะว่าพี่ฝนคิดว่าหนูเป็นแน่นอนเดี๋ยวดังขึ้นมาไม่รู้ตัวแล้วพูดกับใครไม่รู้เรื่องเลย
อย่างเงี้ย เออแต่พี่ฝนจะรอรอฟังว่าพี่เอจะคุยกับตินารู้เรื่องไหม
เดี๋ยวพี่ฝนจะรอฟังค่ะแต่ตอนนี้เก่งมากค่ะ

น้องตินาวันนี้เพลงที่ร้องเป็นเพลงที่ชอบหรือเปล่าคะ?
ใช่ค่ะ เออ
เอาตรงๆนะ ผมไม่อยากรู้จักพวกคุณสองคนเลยครับ
เมื่อกี้ยังแอบคุยกับพี่หอยตลอดเวลาเลยว่า
เพลงมันเข้าปากน้องมากเลยแล้วก็น้องร้องมันด้วยความเข้าใจ
ทั้งๆที่เพลงนี้เป็นเพลงที่ถามว่ายากไหม

แต่ยากนะเพราะว่าเสียงต่ำเยอะ
ทีนี้ถามว่าน้องตีนาร้องดีไหมร้องดีเลย
แล้วก็บุคลิกภาพเหมาะกับเพลง แต่ว่ามันจะดียิ่งขึ้นไปอีก
ถ้าหนูสามารถที่จะเก็บรายละเอียดเรื่องการเอื้อนได้เหมือนพี่ๆนักร้องที่
เขาเนี่ยเขาร้องเพลงเร็วพี่ฝนเนี่ยร้องเพลงเร็วก็ยังมีเอื้อนอยู่
พี่ตั๊กกะแตนร้องเพลงเร็วก็ยังมีเอื้อนอยู่แบบนี้
มันอยู่ที่การฝึกฝนครับ แต่วันนี้เข้าทางหนูเลยล่ะ เยี่ยมครับ

เมื่อกี้หลาย ๆ คนอาจจะดูว่าน้องเขาปุ๊บแล้วแสดงเยอะไป ค่ะ
แต่พอลองฟังไปอะลองฟังดูเนื้อเนี่ย จนที่เขาร้องประโยคสุดท้าย
บอกมือจับเม็ดแล้วสุดท้ายก็ทำหน้า
เฮ้ยนั่นคืออารมณ์เพลงที่ เขา เก็บเฮ้ยเขาเก็บเลยนะ ใช่ ครับ
แค่ผู้ชายสัวสัวหลายใจแบบนี้ โหยบ่งึดจักเม็ด

พี่เชื่อว่าคนดูแล้วจะเพลินไปกับการร้องเพลงของน้อง

โอ้ยบ่งึดจักเม็ด
โอ้ยพี่ตินานี่ร้องได้มันมากเลยครับแซ่บแซ่บเลยครับ

น่าจะชอบซีซ่านะครับเพราะว่าซีซ่าก็ทำได้ดีเหมือนกันนะครับ

ผาบุรุษสุดซ่า เย้ เพลงบ่งึดจักเม็ดนี่มันได้อารมณ์
ม่วนมันสะเด็ดเด็ดสะระตีอีหลีเด้อ
กรรมการจะชอบโชว์ไหนต้องมาลุ้นผลกันครับ

น้องนี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าใจในความหมายของเพลง

แล้วก็แต่ละเพลงที่น้องเลือกมาตั้งแต่ยกที่แล้วนะครับผม
น้องเลือกเพลงที่เข้ากับตัวเอง

แต่ว่าวันนี้อาจจะทำให้ท่านผู้ชมแล้วก็คนในสตูใจจะขาดตามครับผม
เพราะว่าลูกคอเหลือแหลมากครับผม

ในยกนี้นะครับเป็นยกสุดท้ายของรอบที่หนึ่งแล้ว
ไม่รู้ว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้คะแนนจากคณะกรรมการไป
และทีมที่ชนะคือ

รอบที่หนึ่งยกที่เก้านี้นะคณะกรรมการครับ
จะให้คะแนนกับทีมไหนครับ โอ้ย

สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวเป็นฝ่ายชนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สุภาพสตรีสุดเฟี้ยวสีชมพูของเรา
มีคะแนนสะสมอยู่ที่หกคะแนน
สุภาพบุรุษสุดซ่าของเรา

รอบที่หนึ่งจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ในรอบหน้าครับคุณผู้ชมจะเป็นโจทย์ของทางรายการ

ตัดเพาะง้องอนก็คงจะต้องขึ้นกันมาทั้งทีมนะครับ

ติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยในรอบหน้ากับร้องได้ยกกำลังซ่า การเก็บคะแนน
รอบที่หนึ่งจบลงแล้วทีมสุภาพสตรีสุดเฟี้ยวมีคะแนนสะสมทั้งสิ้นหกคะแนน
น่าจะเป็นรอบโจทย์เพลงพิเศษซึ่งมีคะแนนถึงห้าคะแนนทีมไหนจะคว้าคะแนนในรอบ

ต้องมาตามเชียร์เด็กกันต่อนะครับในร้องได้ยกกำลังซ่า

รอบต่อไปนะครับเป็นโจทย์เพลงพิเศษนะครับฝ่ายหญิงตีความ
ว่ายังไงครับ ค่ะแล้วก็เลือกเพลงนะคะที่ตัดพ้อนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเน้นความสนุกค่ะ
และฝ่ายชายของเราล่ะครับตีความหมาย
มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา
ผู้ชมนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสอง
สองทีมด้วยนะครับ ใน ร้องได้ยกกำลังซ่า เย้ เจอครูปลอมหนูหน่อยไหมคะ เหมือนจับอึ่ง

เต้นอะแล้วก็ ถามจริงๆ เธอมองฉันที่อะไร มองที่ใจหรือว่ามองที่หน้าตา พอเอามารวมตัวกัน โอ้โห กลมกล่อม นี่คือ
แบนนาริชกี้ กลับบ้านเถิดนาท้องนายังหอ
ผมบอกเลยผมนึกถึงวงวงหนึ่งที่โด่งดังมาก